เปลี่ยนอารมณ์เรื่องของพิธีกรรมกันบ้างดีกว่า
พาลงใต้ไปดูพี่น้องทางใต้เขาทำพิธีกรรมแบบนี้ด้วยกัน
ตัดต้นกล้วยมาทำเป็นจราเข้
เขาทำไปเพื่ออะไรไปติดตามหน่อยครับ

ผมนึกว่าโอ้โหต้องเป็นรูปปงรูปปั้นอะไรอย่างนี้แล้วล่ะ
เป็นแบบเป็นไม้แบบไม้แข็งเลยอะ
เนอะทำเหมือนดีเทลเขาได้นะ
เสมือนจริงจริงโดยเฉพาะส่วนหัวจราเข้
เหมือนมากคือถ้าเอาไปลอยน้ำคุณผู้ชมพูดตรงนะ

นี่คือบรรยากาศของชาวบ้านที่จังหวัดตรังครับ
เขาได้นำต้นกล้วยมาตัดตกแต่งเป็นจราเข้
เพื่อนำไปประกอบพิธีตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ของชาวมโนราของคณะมโนราบุญฤทธวนทองทวีสินตรัง
นี่วงนี้ดังนะเนี่ยคณะนี้ดังนะครับ
เมื่อชาวบ้านเขาตัดตกแต่งจราเข้เสร็จเรียบร้อย
ก็จะนำไปประกอบพิธีที่เขาเรียกว่าพิธีโนราแทงเข้

แทงจราเข้นั่นแหละคือเขามีความเชื่อกันไงว่า
จราเข้หรือชาละวันอะไรแบบนี้ก็เป็นตัวร้ายใช่ไหม
ก็เลยเป็นตัวแทนของสิ่งที่ไม่ดี
เขาก็เลยสร้างจราเข้จำลองมาจากต้นกล้วยตานี
แล้วมาวางเอาไว้ที่ลานพิธีแบบนี้เพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้นำเงินนำข้าวสาร
เอาของเนี่ยมาใส่เอาไว้ที่ปากจราเข้เพื่อเป็นการทำบุญสะดอกเคราะห์
เมื่อจราเข้นะถูกแทงตาย เขาจะเอาไปลอยน้ำครับ
เชื่อว่าเป็นการลอยความทุกข์ลอยความโชคร้ายออกไปออกไป

แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นกันดีกับโนราแทงเข้
เรียกสั้นแบบนี้น่าจะคุ้นกันอยู่น่าจะเคยได้เห็น
หรือถ้าไม่เคยเห็นก็เอามาให้ดูกันแบบนี้
ต้องขอขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับจากคุณเชษตัวเล็กเด็กตรังครับ
เป็นประเพณีโบราณการแสดงด้วย
ก็เหมือนเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนั่นเอง